ยังอยู่ที่เรื่องหัวร้อนบนท้องถนนครับคุณผู้ชมครับ
คนขับรถกระบะคนนี้เขาไม่พอใจรถเก๋งปาดหน้า
ปาดหน้าเสร็จปั๊บจอดเจอกัน
จอดเจอกันเสร็จปั๊บคุณผู้ชมรู้จักไอ้ดิ้วเหล็กไหมฮะ
อะไม่รู้จักกระบองสามท่อนที่มันยืดได้ออกมาที่ตำรวจเขาใช้อะ

อ่าหนึ่งสองสาม เอาออกมาต้องคลั่งขนาดไหนอะ ค่ะ
ถึงตีรถได้พังขนาดนี้
เห็นแต่ตอนตียังเห็นสภาพไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูใจเย็นนะ

นี่สามแยกไฟแดงทางเข้าท่ากาศยานานาชาติอุดรธานี
เลี่ยงเมืองอุดรหนองบัวลำพู
เขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ

พลเมืองดีขับรถผ่านมาถ่ายคลิปเอาไว้เลยนะฮะ

ใช้ดิ้วเหล็กหรือกระบองสามท่อนนะฮะ

ทุบกระจกรถเก๋งอย่างบ้าคลั่งเขาบอก
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองอุดรธานีลงไปตรวจสอบนะครับ
ก็รถที่ถูกทุบก็คือนี่ฮะเป็นรถรุ่นเก่าแล้วล่ะ
เป็นรถเก๋งอีซูซูนะสีเงินนี่เป็นไง สภาพ
สภาพเนี่ยบอกแล้วว่าต้องโมโหต้องคลั่งแค่ไหนทุบนี่นี่นี่ดู
กระจกข้างหลุดไปเลยนะคะ แตกทั้งบานอะเนี่ยฮะรถคันนี้ทะเบียนกไก่
ชชิงแปดเก้าหกนะครับอุทัยธานีมีนายเกียรติศักดิ์คำทวีอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวโคราชเป็นคนขับสภาพรถเนี่ยนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นถูกทุบนะฮะ
กระจกแตกกระจกหน้าแตกกระจกหลังแตกนี่นะฮะโอ้โหส่วนไอ้กระจกตรงคนขับ
ไม่ต้องพูดถึงทั้งบาน ทั้งบานแตกเลยนะครับแล้วบนเกาะกลางถนนคอนกรีตเนี่ยนะ
ไปเจอไอ้ซองไหล่ไอ้ดิ้วเหล็กน่ะไอ้กระบองยืดได้สามท่อนเนี่ยตกอยู่นะครับ
นายเกียรติศักดิ์เล่าแบบนี้บอกว่าเขาขับรถจะไปธุระนู่นจะไปหนองบัวหนองบัวลำพูนะ
ระหว่างออกจากปั๊มน้ำมันเห็นแล้วรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สี่ประตูสีดำ
ป้ายทะเบียนและหมวดจังหวัดในกรุงเทพมหานครแต่จำทะเบียนไม่ได้นั้นเร็วนะครับ
ขับมาจากสี่แยกไฟแดงครับสี่แยกไฟแดงวิทยาการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี
ขับมาเนี่ยเหมือนเมาพี่ดูทรงและคันนั้นน่าจะเมานะแล้วก็ขับแซงซ้ายเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยขับรถออกมาพอดี
แล้วคนขับรถกระบะก็เปิดกระจกด่าด้วยคำหยาบคายนะฮะหาว่าเขาไปขับรถปาดหน้า
แล้วก็พยายามจะเบรกรถแบบกระชั้นชิดแบบจะให้ชนตูดตึ๊กแบบนี้แบบนี้นะครับ
เข้ามาเลยกระชากประตูฝั่งคนขับนะครับแล้วโอ้เอื้อมมือไปบิดกุญแจดับเครื่องเขาด้วยนะ
แล้วคราวนี้หยิบดิ้วเหล็กออกมาแล้วนะไอ้กระบองยืดสามท่อนคราวนี้โอ้โห ทุบ
ทุบทุบแล้วขึ้นรถกระบะหนีไปเลยครับ
เขาก็หาว่าผมปาดหน้าตะโกนด่าด่าผมว่าพ่อแม่อะไรอย่างนี้ปาด
หาว่าผมปาดหน้าแล้วผมก็ขับออกมาผมก็ไม่ได้คิดอะไรไง
ขับออกมาหน่อยนึงเขาขับแสงแล้วก็ปาดหน้าผม
แล้วก็จะเหยียบเบรกให้ให้ผมชนท้าย
ผมก็หักหลบมาหักหลบมาก็มาจอดเนี่ยพี่มันติดรถ

เป็นฟอร์ดครับฟอร์ดสีดำ

ทะเบียนผมจำไม่ได้ครับผมจำได้แค่เป็นเลขสองนำหน้า
แล้วก็เป็นขอไข่หรือคอควายนี่แหละครับ

ตำรวจชุดสืบสวนนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อสืบหาตัวผู้ชายคนก่อเหตุมาดำเนินคดี

เจอแล้วแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยคือพี่เบิร์ตเล่าไปแล้ว
และดูสภาพรถเป็นแบบนี้ทุบแบบบ้าคลั่งจริง
อยากรู้ไหมคะว่าหลังจากนั้นเนี่ยภาพมันกลับตลปัดเลยค่ะ

เดี๋ยวลองไปดูก็แล้วกัน ประเมินราคาว่ามันได้รับความเสียหายยังไง

มอบกระเช้าซุปไก่กับรังนกด้วยเมื่อกี้แอบ
พี่เขาเอาไปดูแลตัวเองบำรุงสุขภาพ
ต้องบอกว่าสองมือพนมก้มกราบเลยทีเดียวหลังเกิดเหตุนะคะ
เพราะตำรวจสภเมืองอุดรธานีไปเชิญตัวหนุ่มคลั่งหัวร้อนคนนี้แหละค่ะ
ชื่อนายแพนนะนายแพนนามสมมุติอายุ สามสิบสอง ปี
มีอาชีพเป็นร้านเปิดอู่ซ่อมรถซะด้วยนะ
แล้วก็นี่แหละค่ะมาเจอกับตัวผู้เสียหายพี่เกียรติศักดิ์คำทวีแล้วค่ะ
ที่โอ้โหสภาพรถเป็นแบบนั้นอย่างที่เห็น
เจรจากลายเกลี่ยกันแม้มาเจอกันเสร็จปุ๊บก็มายกมือไหว้พี่เขา

แล้วก็ยังมีเงินค่าทำขวัญมาให้ด้วยอีกหนึ่งหมื่นบาท
มามอบให้แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็มีการลงบันทึก
ตกลงยอมความการต่อหน้าเจ้าของคดีแล้วค่ะ
แล้วก็หนุ่มคลั่งหัวร้อนลายนี้ก็คือในแพน

เขาบอกว่าที่ทำไปเขาป่วย

ลืมกินยาที่ต้องกินประจำ
แล้วอาการมันกำเริบไม่รู้ตัว
สุดท้ายก็เลยก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
คุณพี่กิติศักดิ์ผู้เสียหายบอกว่า
ถอนแจ้งความไปแล้วก็ไม่อยากจะติดใจเอาความค่ะ
ก็หลังจากรู้ว่านายแพนเนี่ยนะคะมีอาการป่วยเป็นไบโพล่า
ระงับสติอารมณ์ของตัวเองไม่ได้
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายมาแล้วยังมีเงินค่าทำขวัญอีก

คนที่มีผู้ป่วยแบบนี้เนี่ยญาติดูแลใกล้ชิดเถอะ
ถ้าเหตุการณ์นี้ไปเกิดกับเด็กหรือผู้หญิง

ยังไม่แน่เขามีอาการป่วยเป็นไบโพล่าอะไร
ก็คือระงับสติอารมณ์ไม่ได้
ก็ขอมาชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็ซ่อมบำรุงรถที่ว่าเสียหายไปครับ

ทางเราก็ ยอมถอนแจ้งความเนาะ
ครับก็คือยอมยอมยอมยอมความไปแล้วครับ
ก็คือไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไรไป
แล้วรถเราตอนนี้เอาเข้าอู่ใช่ไหมครับ
ประเมินราคาอยู่ใช่ไหมครับ ก็กำลัง
กำลังเอาไปประเมินราคาครับ

พอเกิดเหตุก็คือเอารถกลับมาบ้านก่อน

ความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ยังยังไม่ยังไม่แน่ครับไม่ไม่แน่ชัด
ตอนนี้ตำรวจก็ถอนแจ้งความไปแล้วนะคะ
เพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่เอาความค่ะ
แล้วก็ต้องมีการคือทางผู้ก่อเหตุ

ว่าตัวเขาป่วยเป็นไบโพล่าจริง
และเวลาอาการมันกำเริบ
จะทำให้ระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้
เอามายืนยันให้เห็นกับตาค่ะ